และวันนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงคุณแม่สุดสตรองที่เซ็กซี่ซูซ่ากันเหลือเกิน
คุณผู้ชมขาบอกเลยว่ากว่าแม่เขาจะสตรองได้ทั้งกายและใจขนาดนี้
มันมีเคล็ดไม่ลับที่บอกกันได้
เริ่มกันที่บ้านแรกเลยค่ะคุณแม่ปิ่นเกดมณี
โอ้โหคุณผู้ชมเห็นร่างเล็กแบบนี้ลูกสามนะคะ
โอ้โหบางจิ๋วแต่ว่าดูดีนะกล้ามแม่เนี่ยไม่เบานะคะ
กว่าจะได้หุ่นลีนเซ็กซี่เซ็กซี่แบบนี้
แม่ปิ่นต้องผ่านอะไรมาบ้างคุณผู้ชมดูตามภาพเอาโอ้โห
นี่นี่แทบจะไม่ใช่การออกกำลังกายแล้ว
อีกนิดเนี่ยคิดว่าแม่เป็นนักกายกรรมแล้วล่ะค่ะ
โลดโผล่เวอร์ยากมากนะดิฉันเคยลองอันกลางอะ
เรียลฮูปเนี่ยยากมากไม่หล่นแต่คือมันปวดกล้ามเนื้อกล้ามท้องทุกส่วนเลยคุณผู้ชม
คือมันต้องใช้กำลังแขนกำลังทั้งตัวคุณผู้ชม
ขานี่แม่ไม่ได้มาแค่เล่นนี่แหละนะ
เคล็ดลับความแข็งแกร่งทั้งกายและใจของแม่ปิ่น

ไปกันต่อที่อีกหนึ่งแม่สุดสตรอง

เป็นฉายาของคุณแม่ลูกเกดแบบไม่เกินจริง

ธรรมดาก็เหนื่อยแล้วอะใช่แม่จะฟิตขนาดนี้เพื่อ
คือเห็นแล้วเราก็รู้สึกผิดผิดต่อร่างตัวเองเนาะ
นี่คือคนอายุห้าสิบคุณผู้ชมค่ะไม่มีส่วนไหนส่วนใดเกินเลยมาเลย
สตรองเวอร์เห็นหุ่นแม่แล้วอยากจะลุกขึ้นมาซิกอัพ
แต่ลองแล้วนะ รออะไรล่ะพลอยเอาเลย
ลองแล้วแต่ตะคิวมันขึ้นสามทีเห็นเลยเห็นว่าตะคิวขึ้นเลยเออ
กว่าจะสตรองแบบแม่เกดได้หุ่นแบบนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชมนะ
ปิดท้ายกันที่อีกหนึ่งแม่คุณแม่เจนี่
นี่คุณผู้ชมนี่ก็มีแต่คำว่ากล้ามเนื้อเต็มไปหมด
เอาดูเอาเคล็ดลับของนางนอกจากจะกินดี
กินดีที่ว่าหลายคนเขาบอกว่ากินอาหารนกเนี่ย
คุณแม่เจนี่เขาชอบไงชอบกินแบบนี้
และที่สำคัญคือชอบออกกำลังกายว่างไม่ได้
หาเวลาออกกำลังกายด้วยการบริหารกล้ามเนื้ออยู่ตลอดคุณผู้ชมดูเอานะ
หุ่นของคุณแม่ก็เลยลีนแบบนี้แหละค่ะ
ถ้าเราได้ความขยันของเขาสักครึ่งนึงเนี่ยนะ

เราคงจะไม่เละเทะขนาดนี้
เห็นแม่แต่ละคนอยากจะบอกคุณผู้ชมนะว่า
อย่าท้อบอกตัวเองด้วย
เอามาให้ดูเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวทุกคน
หุ่นดีไม่มีขายอยากได้ต้องลงมือทำ
มาเริ่มฮึบฮึบฮึบ
อย่าอย่าไหนก็พูดเรื่องความจริง

ซื้อคอร์สฟิตเน็ตเอาไว้เพื่อนถามว่าเมื่อไหร่จะไป

พูดคนเดียวแต่กระทบสองคนเลยนะ
ดูเอาไว้คุณผู้ชมค่ะออกกำลังกายก็เป็นเรื่องที่ดี
แต่ว่าใครสะดวกแบบไหนเอาแบบนั้นดิฉันสะดวกแต่งรูป